มาติดตามเรื่องราวหัวใจของสาวแตงโมพัทรธิดากันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากที่ได้เลิกรากันไปกับอดีตสามีหนุ่มโตโนภาคินเป็นยังไงคะตอนนี้
มีกระแสข่าวลือออกมานะคะว่าตอนนี้สาวแตงโมมีหนุ่มคนใหม่มาดามหัวใจแล้ว
แต่งานนี้สาวแตงโมบอกว่าขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
หลังเจอมรสุมรักถาโถมขนาดหนัก นักแสดงสาวมั่นแตงโมภัทรธิดา ก็ดูจะสดใสขึ้นมาอีกครั้ง
โดยมีข่าวลือว่าขณะนี้มีหนุ่มคนใหม่อาสาเข้ามาดามใจม่ายสาวแล้ว
งานนี้แตงโมเผยกับสื่อมวลชนแบบอ้ำอึ้งว่า ขอให้เป็นเรื่องในจินตนาการของตัวเอง

โดยสภาพจิตใจตอนนี้ก็ดีขึ้นเป็นปกติแล้วค่ะ
หัวใจโมเหรอคะโมก็โมก็เรื่อยนะคะ
ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรที่ตรงนั้นสักเท่าไหร่
ว่าตอนนี้มีข่าวว่าพี่โมมีคนมาดูแลหัวใจบ้างแล้ว
คนคุยแล้วนี่เป็นไงบ้างจริงหรือเปล่า?
ก็อันนี้เอาไว้เป็นเรื่องในจินตนาการโมคนเดียวดีกว่า
ขอไม่พูดถึงค่ะเอาไว้ให้โมรู้คนเดียวดีกว่า
โมก็อยากมีเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง